คุณผู้ชมฮะเรามาดูประเด็นในโลกโซเชียลกันหน่อย
เขามีการแฉกันออกมาแชร์กันออกไปเยอะเลย
ว่าอาหารสำหรับผู้ที่ถูกกักตัว
ในขั้นตอนของการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ได้แค่นี้เอง
น้อยมากอะ น้อยมากคือแค่ไหนแค่นี้ คุณเนี่ยเขาบอกว่า

คุณสืบสกุลแล้วอันนั้นคือถ้วยน้ำซุปเหรอคะ

ต้มยำมีน้ำแล้วก็มีเนื้ออยู่สองชิ้น
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหนี่ให้ผู้กักตัวกิน
แล้วจะกินกันได้ไหมเนี่ยจะกินกันอิ่มไหมเนี่ยคุณ
กุญเชียงก็ไม่ได้มาเป็นท่อนแถมยังหั่นมาแค่สามชิ้นแบบนี้
นี่แหละครับก็มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ที่มีข้าวอยู่ในกล่องพลาสติกข้าวก็มีพูนหน่อย
แต่มีกุญเชียงทอดเพียงสามชิ้นหั่นแบบบางนะครับ
แล้วก็ต้มยำอย่างที่เห็นมีแต่น้ำนะฮะ
แล้วก็วิญญาณเนื้อมันสองชิ้นแค่นั้นเอง

สำหรับผู้โดนกักตัวโควิด สิบเก้า จังหวัดอ่างทอง
แท็กโควิดอ่างทองแฮชแท็กเซฟอ่างทอง
นี่คนในโลกโซเชียลเขาแชร์กันมานะครับ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊ก
ที่มีการแชร์เรื่องนี้ออกมานะครับ
เจ้าของเฟซบุ๊คคนนี้นะฮะก็ได้อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าน้องชายของเขาถูกเข้าไปกักตัว
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่สิบมกราคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็มีการพูดคุยผ่านโซเชียลนะครับ
คุยถามถ่ายสาธุสุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างถูกกักตัวแล้วเป็นยังไงนะฮะ
ซึ่งจริงน้องชายของเขาเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
ทีนี้ตรวจเชื้อแล้วผลเป็นลบคือไม่ติดโควิด สิบเก้า แล้วครับ
แต่ก็ต้องมีกระบวนการในการกักตัว สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็มีการตรวจหาเชื้อซ้ำอีกรอบซึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับน้องน้องก็บอกว่าโอ้โหห้องพักเนี่ยดีนะฮะ
ห้องพักหรือว่าเศษควอนทีนดีมากเลยแต่อาหารมันเป็นแบบนี้แหละแย่กว่าที่คิดเลยนะฮะ
แล้วก็ส่งรูปมาให้พี่ดู แล้วก็บอกพิกัดนะว่าที่กักตัวนี้อยู่ตรงข้ามวัดท่าอิฐ
ตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนั่นเองนะครับ
แล้วก็ทีนี้พอพี่เขาเห็นว่าน้องได้กินแค่นี้ก็เลยทำข้าวต้มไปส่งให้

ไปให้เจ้าหน้าที่บอกว่าฝากให้หน่อยคนที่ถูกกักตัวเขากินไม่อิ่มหรอก
กินแค่นี้จะให้กินกันยังไงนะฮะ

คือผู้ว่าขจรเกียรติรักพาณิชมณี
ที่เขาแชร์ที่เขาแฉกันมาแบบนี้แล้วนะครับ
ก็คุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
แล้วก็เปิดเผยข้อมูลบอกว่าตอนนี้ทราบเรื่องแล้ว
สั่งให้มีการตั้งกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วน
อาหารที่นำไปส่งให้กับผู้ที่ได้รับการกักตัวนั้น
มีปริมาณน้อยตามที่ผู้กักตัวได้ส่งภาพให้กับทางญาติดูหรือไม่
หากพบว่ามันมีน้อยจริงผิดจริงจัดสรรไม่ถูกต้องนะครับไม่เพียงพอ
ก็จะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะจนกระทั่งถึงขั้นลงโทษก็มี
ผู้รับผิดชอบที่ดูแลเรื่องของการเอางบประมาณไปแล้ว
จัดสรรเรื่องอาหารการกินตามระเบียบราชการ
แต่ทำได้อย่างบกพร่องท่านก็อาจจะมีความผิดด้วยนะครับ
พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
ก็ได้ฝากไปถึงประชาชนที่มีญาติที่ถูกกักตัว
บอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลนะจังหวัดอ่างทองมีความพร้อม
ที่จะดูแลทุกคนเป็นอย่างดีและได้ลงทุน
ใช้ห้องพักสุดหรูมีแอร์บริการครบคัน
คือเรื่องห้องพักผู้ถูกกักตัวเขาไม่ว่าอะไรหรอก
เขาบอกดีห้องพักดีนะครับ
แต่เรื่องอาหารการกินต้องปรับปรุงหน่อย
ซึ่งผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะไม่ยอมให้จังหวัดเนี่ย

เราพร้อมจะดูแลผู้ที่ถูกกักตัว
แล้วก็ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าทุกรายนะครับ